บางทีไม่ได้เห็นกันง่ายไงคุณผู้ชม
อย่างควายหรือว่าบัฟฟาโลเนี่ยนะ

เขาบอกว่ามีกระบือแปลก

ทองคันนาฟาร์มตำบล
หนองแก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์ ให้ดูกันไปเลย
เจ้าของก็คือนายพิษนุกล้าขายที่ตก
ที่ได้ลูกควายตัวนี้มาคือไอ้ลูกควายตัวนี้มันตกลูกเมื่อคืนวันที่เจ็ดตุลาคมนะ
ช่วงเวลาสักสิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
เป็นลูกควายเพศผู้แล้วก็มีชื่อว่าทองนพก้าว
เขาบอกว่าสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงชื่อดีด้วยน้องใบตองครับ
แล้วคุณผู้ชมดูลักษณะมันก็ไม่ธรรมดานะยังไงคะ?
คือปากด่างหน้าผากด่างตัวดำเล็บเผือกแล้วก็หางขาว

เขาบอกว่านี่น่าจะเป็นพญาควาย

ควายพระเจ้าห้าพระองค์

ควายที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้เนี่ย
เปรียบเสมือนควายพระเจ้าห้าพระองค์
แล้วก็ออกมาลักษณะเหมือนเป๊ะตามตำราเลย

วันที่เจ้าควายเผือกตัวนี้มันตกลูกมานะ

ซึ่งก็ทำให้เชื่อว่าลูกควายตัวนี้
ต้องไม่ธรรมดา
แต่ว่าน้องน้องคลอดเองไม่ได้ครับตัวใหญ่

เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นตาย
แต่ว่าพอคลอดออกมาก็เป็นพญาควายอีกแล้ว

ท้องฟ้าวิปริตแปรปวนทันใด
ควายตัวนี้ก็เลยโผล่ออกมา โอ้ฟ้าร้องเลย
นี่แหละครับเขาบอกว่าเป็นลูกควายที่จะนำโชคนำลาบ
เพราะว่าอะไรเขาเชื่อเป็นควายมงคลไง
ส่งเสริมโชคชะตาให้ร่ำให้รวย
เมื่อเดือนที่แล้วนะที่ฟาร์มแห่งนี้ก็มีควายเผือกตกลูก
เป็นลักษณะพญาควายมาแล้วนะแต่ครั้งนั้นได้เป็นเพศเมียครับ
แล้วที่นี่ยังมีสัตว์ต่างเยอะแยะมากมายแปลกทั้งนั้น
ให้ได้ติดตามให้ได้ดูกันม้าแคระ

หรือว่าควายเผือกควายเขาอุ้มบาท
ควายตาเพชรพญาควายมงคลโอ้โหยังมีอีกเยอะแยะมากมาย
แล้วตอนนี้ยังมีเป็ดห่าน

มีเป็ดแล้วก็มีห่านกว่าเจ็ดสิบตัวให้ได้ชมกันอย่างเพลิดเพลิน
ผมว่าไปที่นี่น่าจะเพลิดเพลินกับการได้ดูสิงสารสัตว์นะคุณผู้ชม

แล้วถ้าใครจะไปชมอันนี้เรื่องดีจริงคือทางฟาร์มเขาเนี่ยให้เข้าชมฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ประการใดก็ไปกันได้นะครับที่ทองคันนาฟาร์มบ้านน้องแก่
ตำบลหนองแก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
โทรไปได้หรือว่าสอบถามได้ใครอยากจะไปคือได้ไปศึกษาเรื่องราวของสัตว์ด้วย
และที่นั่นเขาก็มีต้นไม้นานาชนิดด้วยนะพากันไปเป็นครอบครัวก็สามารถไปเที่ยวกันได้ในช่วงวันหยุดแบบนี้